ฉันพูดถึงเรื่องทุเรียนมาสามวันแล้ว

เพราะว่าเจ้าของสวนทุเรียนเขาบอกว่า
เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยว

ราชบุรีก็มีสวนทุเรียน

จะบอกว่ามีสวนทุเรียนทั่วประเทศไทยแล้วตอนนี้

ฉันเล่าสวนทุเรียนมาหลายจังหวัดมาก
นี่ค่ะมาที่ตำบลยางหัก

พร้อมกับคณะเขาลงพื้นที่

ปากท่อซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกทุเรียน
มากที่สุดของจังหวัดราชบุรี
และรวมกลุ่มกันเป็นแปลงใหญ่

พื้นที่ที่เขาปลูกเนี่ยนะ

ปลูกทุเรียนกว่าหนึ่งร้อยสายพันธุ์นะคะ

คือเป็นทุเรียนที่ทำรายได้ด้วยอะ
มูซันคิงหลงลับแลลินลับแล

หลงลับแลหรือลับแลปกติที่อุดิต

ก้านยาวนี่นน เอามามาปลูกที่นี่หมดเลยคุณดู
สำหรับทุเรียนตะนาวศรี

เขาบอกว่านุ่มเหมือนใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม
โอ้ยนุ่มหอมจะบ้าเหรอ

มันมันกลิ่นมันไม่ได้แรงไม่ได้ฉุนมาก

ที่นี่เขาเปิดให้เข้าไปชิมทุเรียนจากต้น
รับรองความปลอดภัยเพราะว่าเขาปลูกแบบ

ทุเรียนราคาเริ่มต้นอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทนะคะ

ช่วงนี้อาจจะมีพวกเงาะก็ได้นะ
มังคุดลองกองอะไรอย่างนี้ ลองกองเยอะช่วงนี้
ช่วงนี้มันเป็นช่วงลองกองเงาะลองกองมังคุดอะไรต่าง
ลองไปดูกันได้หรือว่าโทรสอบถามได้นะคะ

ใครไปราชบุรีไปเที่ยวสวนพึ่งไปอะไรอย่างนี้
แวะไปดูหน่อยที่นี่ปากท่อราชบุรี
เขามีสวนทุเรียนคุณไปถึงเนี่ยคุณอยากชิมทุเรียนอะไรยังไง
คุณไปชิมได้ถึงสวนแล้วมันสดมาก
เม็ดมันเล็กเนื้อมันเยอะ
เอ้าคงมีธุระละมั้งนัดเอาไว้อะเนาะก็ต้องรีบวิ่งไป
บ้าบอมันไม่ได้รีบเร่งอย่างนั้น เม็ดเล็ก
แต่เนื้อเยอะกัดไปมันกรุบกรอบหรือถ้านิ่มก็นิ่มหวานชำ
มันมีหลายสายพันธุ์ด้วยใช่ไหมมีทั้งอะไรนะหมอนทองมูซันคิงหลงลับแลหลินลับแลแล้วก็ก้านยาว
เออ ชอบจริงนะแล้วแต่ละพันธุ์มันก็อร่อยต่างกันแต่คุณไปที่นี่ปุ๊บอู๋ได้เยอะเลย